เลยว่ามันมีช็อตหนึ่งในละครใช่ไหมพูดกันบ่อย
อยู่กันดีไม่ได้ใช่ไหม
แต่คราวนี้บอกเลยว่าดูแล้วอยู่ดีกินดีอยู่ดีมีสุข
พาไปนู่นนครพนม
ไปรำบวงสวงชุดใหญ่เลยแล้วก็จะมีแต่เรื่องราวดีเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
แต้วนัทพรมารำบวงสวงองค์พญานาคงานนี้เลขเด็ดจากเจ้าแม่นาคีมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้งานใหญ่นะเขาจัดโดยนักธุรกิจค้าข้าวในจังหวัดนั่นแหละ
ร่วมกันประกอบพิธีถวายเครื่องสักการะบูชาบวงสวงต่อองค์พญาศรีสัตนคราช
มีพรามนำประกอบพิธีตามประเพณีความเชื่อ แล้วคุณผู้ชมย้อนกลับไปสักสามปีที่แล้วนะ
นักธุรกิจท่านนี้เขาเคยมาขอพรเรื่องธุรกิจการค้าขาย
งานใหญ่จริง ๆ แล้วไฮไลท์ของงานนี้สวยมากอย่าเรียกน้องแต้ว โอ้ยองค์ลงมา เจ้าแม่นาคี
ขนาดนี้คุณผู้ชมขาชุดเชิดทุกอย่างพร้อมไปหมดเลยนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวนครพนมเขา
ชาวบ้านเชื่อว่ามาไหว้ขอพรที่นี่จะส่งผลให้เกิดบารมีโชคลาภคุณผู้ชม
บรรยากาศเนี่ยเป็นไปอย่างคึกคักเลยค่ะประชาชนนักท่องเที่ยว
รวมไปถึงคนที่ชอบแบบเรา
สายมูทั้งหลายค่ะมาร่วมพิธีกันเยอะเลย
แล้วไม่ใช่แค่จะมาแบบว่าดูความสวยความงามลีลาอ่อนช้อยของเจ้าแม่นาคีตัวจริงนะคุณผู้ชม
ยังตั้งอกตั้งใจมาส่องตัวเลขจากเจ้าแม่ด้วย
แล้วเจ้าแม่ก็ไม่ทำให้แฟนคลับนักเสี่ยงโชครอเกอร์ค่ะ
จะได้เลขอะไรจากเจ้าแม่นาคีจัดมาค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านสงวนจันทร์พร

เลขจากเจ้าแม่นาคีเขาบอกนี่คือเลขเจ็ด เจ็ด สาม หกนะคะอันนี้น้องแต้วจุดมา
ส่วนท่านผู้ประกอบการนักธุรกิจท่านจดมาเหมือนกันท่านเป็นเจ้าของงานนะ

เลือกเอาละกันชอบเลขไหนจะเลขของนักธุรกิจหรือจะเลขของเจ้าแม่นาคี
เอาตามสะดวกตามชอบตามใจ
สวยทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะเอาเป็นว่าเรามารอลุ้นกันนะคะ